ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับแจ้งจากเรือสถาพรวัฒนาว่ามีคนร้ายไม่ทราบจำนวนบุกปล้นเรือกลางทะเลอ่าวไทย
ใกล้กับเกาะโลซินในพื้นที่ตำบลบานาอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี
โดยเรือดังกล่าวได้บรรทุกธนบัตรสกุลดอลลาร์สิงคโปร์มูลค่า สองล้านหกแสนเหรียญ
คิดเป็นเงินไทยราว หกสิบห้า ล้านบาท
ธนบัตรสกุลริงกิตของมาเลเซีย มูลค่า ห้าล้านหกแสนริงกิต
คิดเป็นเงินไทย ห้าสิบสี่ล้านแปดแสนแปดหมื่น บาท รวมกันทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเก้าล้านแปดแสนแปดหมื่น บาท
เมื่อตำรวจรับแจ้งก็ยังคงไม่แน่ใจและสงสัยว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่
แต่เมื่อผู้รับมอบอำนาจจากบริษัทเจ้าของเงินซึ่งดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศ
ได้เข้าร้องทุกข์ เนื่องจากจะนำเงินดังกล่าวไปให้กับลูกค้าที่เกาะโลซิน
ตำรวจจึงเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงและกลายเป็นคดีปล้นครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่ง
สิ่งที่ตำรวจรู้มีเพียงเสียงวิทยุสุดท้ายจากเรือลำดังกล่าวส่งมาถึงศูนย์วิทยุว่า
มีโจรสลัดโดยใช้เรือเร็วเข้ามาประกบและระดมยิงปืนใส่
ไต้กง ลูกเรือ รวม แปด ชีวิต ต่างหนีตายกระโดดหนีลงทะเล คาดกันว่าอาจจะเสียชีวิตทั้งหมด
คดีแบบนี้ถือเป็นคดีที่ยากมากคดีหนึ่งเพราะพยานไม่มีหลักฐานก็ไม่มีเหตุเกิดกลางทะเลแล้วจะล่าคนร้ายยังไง
นี่คือความท้าทายที่ถูกส่งมอบให้กับพันตำรวจเอกธินกรรังมาตรผู้กำกับหกกองบังคับการปราบปราม
หัวหน้าชุดที่ต้องลงพื้นที่จัดการให้ได้ ตำรวจเชื่อว่าเงินที่หายไป อาจจะวนเวียนอยู่ในพื้นที่
สิ่งที่ต้องทำคือต้องหามันให้เจอ บริษัทเจ้าของเงินระบุว่าเขาได้ทำสัญลักษณ์ไว้ที่เงินดังกล่าว
จึงได้นำข้อมูลนี้มาให้กับตำรวจ และตำรวจก็งัดแผนเด็ดออกมาใช้ทันที
โดยการขอความร่วมมือสถานประกอบการที่แลกเงินด้วยการดันอัตราแลกเงินสองสกุล
ที่ถูกปล้นไปให้สูงขึ้น เพื่อล่อใจให้แก๊งโจรสลัดงัดเงินที่ถูกปล้นไปออกมาแลก
แค่ไม่กี่วันกับดักแรกที่ตำรวจวางไว้ก็ทำงาน
ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ญาติแก๊งโจรก็ตกหลุมพรางกินเบ็ดที่ตำรวจวางไว้
นำธนบัตร หนึ่งพัน ดอลลาร์สิงคโปร์จำนวน หนึ่งแสน ดอลลาร์มาแลก
ซึ่งปกติแล้วแบงค์พันดอลลาร์สิงคโปร์ไม่ค่อยมีใช้ในไทยนัก
เมื่อล่อโจรออกจากถ้ำได้แล้วทีนี้ตำรวจก็ยังไม่ผลีผลาม
โดยค่อยติดตามเส้นทางการเงินรวมถึงติดตามดูพฤติกรรมผู้เกี่ยวข้อง
ทีละคนทีละคนที่ผู้ต้องสงสัยนำพาไปพบ
ตำรวจทำงานพร้อมกันหลายทีม ทีมหนึ่งติดตามในทวีนิตปราณ
แน่ใจว่านายทวีคือหนึ่งในคนร้ายแน่
เพราะตรวจสอบพบเส้นทางเงินไม่ปกติ
วันที่ แปด และวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีเงินเข้าบัญชีเกือบ สี่ ล้านบาท
เมื่อตำรวจแน่ใจดังนั้นจึงขอหมายค้นและบุคคลบ้านนายทวี
ระหว่างที่กำลังพูดคุยกับนายทวี นายทวีออกอาการพิรุธ
แม้ปากจะปฏิเสธทุกเรื่องที่ตำรวจถาม
สายตาของนายทวีได้เหลือบมองไปที่เตียงนอน
ตำรวจที่กำลังสอบถามจึงรู้ทันทีว่ามีอะไรแน่
และก็เรียบร้อยเมื่อไปตรวจสอบก็พบเงิน สองแสน ดอลลาร์สิงคโปร์
โดยหลักฐานที่มัดแน่นไม่หลุด สิ่งที่ทำได้คือเปิดปากรับสารภาพ
พร้อมไปจับกลุ่มเพื่อนร่วมแก๊งได้อีกสามคนรวมสี่คน
และยังมีอีกจำนวนหนึ่งที่ตำรวจต้องติดตาม
นายทวีสารภาพว่าได้ร่วมกับนายพันธ์หรือเม้งสังทอง
อดีตไตเรือที่ถูกไล่ออกจากบริษัทจึงมีความแค้น
และทราบความเคลื่อนไหวการขนเงินส่งลูกค้าจำนวนมาก
จึงได้ชวนเพื่อนรวมแปดคนวางแผนปล้น
โดยมีการทิ้งหนอนบ่อนไส้ คือนายอาคม หรือคมพูนชนะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในลูกเรือที่ขนเงินในวันนั้นคอยส่งสัญญาณ
เมื่อถึงเวลาปล้นแก๊งโจรสลัดนั่งเรือเร็วประกบ
พร้อมอาวุธครบมือได้บุกขึ้นเรือ
หนึ่งในหนอนที่อยู่บนเรือได้บอกกับเพื่อนๆ

เมื่อทุกคนกระโดดน้ำหนีแก๊งโจรกลับไม่ปราณี

จากนั้นก็รับนายอาคมขึ้นเรือ
จากนั้นก็จมเรือขนเงินทิ้งกลางทะเล
มาตรการไล่ล่าแก๊งโจรสลัดใช้เวลาเพียง ยี่สิบสาม วัน
ก็สามารถจับกลุ่มคนที่เหลือได้ยกแก๊ง
และได้ตามทรัพย์สินคืนให้กับเจ้าของทรัพย์ราว หนึ่งร้อย ล้านบาท
งานนี้ถือเป็นผลงานชิ้นโบแดงของกองกำกับการหกกองปราบปราม
ถึงแม้จะหาหลักฐานเรือที่ถูกปล้นไม่พบ

แต่ด้วยหลักฐานต่างๆที่ติดตามภายหลัง
ทำให้ศาลเชื่อในสำนวนสอบสวน
โดยตำรวจได้กันตัวนายอาคม
ซึ่งทำหน้าที่หนอนบ่อนไส้ในเรือ

นายอาคมก็โดนข่มขู่ให้ยอมทำตาม
ต่อมาศาลชั้นต้นได้พิพากษา
จำคุกประหารชีวิตจำเลยทั้งเจ็ดคน

ฐานความผิดตามพรบป้องกันและปราบปรามการกระทำอันเป็นโจรสลัด

เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แต่คำให้การของจำเลยที่ให้การในชั้นสอบสวนเป็นประโยชน์อยู่บ้าง
ต่อมาสารอุทธรณ์ได้อ่านคำพิพากษายืนตามศาลชั้นต้น
และมีบางส่วนต่อสู้คดีในชั้นดีกา
แต่ก็ได้ถอนคำร้องในเวลาต่อมา
เรียกว่าคดีนี้ถือเป็นผลงานชิ้นเอกของตำรวจไทยอีกคดีหนึ่ง